คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเมื่อตีสองคืนที่ผ่านมานะคะ
มีรถเก๋งคันหนึ่งอยู่ดีดีก็ขับพุ่งเข้าไปบนทางรถไฟ
แล้วไปค้างเติ่งอยู่แบบนี้ นี่อยู่ใกล้ใกล้กับสถานีรถไฟบางเขนในกรุงเทพค่ะ
ที่ไปค้างเติ่งก็เพราะว่าทางรถไฟจะมีหินใช่ไหมคะ
แล้วมันจะมีเนินหินมันไปติดกับใต้ท้องรถ

คือไม่ได้ตั้งใจจะหยุดนะมันไปต่อไม่ได้
ดึกดึกดื่นตีสองกว่า
นี่อยู่โอ้โหถ้ารถไฟมาก็โดนนะเนี่ย
แล้วเป็นผู้หญิงขับค่ะมาคนเดียวค่ะ

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะนี่คือรถทะเบียนกไก่
ทะเบียนเก้าศูนย์หกเก้ากทมนะคะนี่ค่ะ

ผู้หญิงขับมาคนเดียวเขาไม่เจ็บนะ
แต่เขาคล้ายกับเมาอะค่ะเจ้าหน้าที่ต้องมาช่วย
ต้องมาลากรถออกจากทางรถไฟ
แล้วก็ลากไม่ง่ายเลยพี่อุ๋ยคือต้องแบบเอารถอีกคันมาช่วย
รถลากจูงแบบนี้ มันมีหงมีหินมันลากยากฮะ
แล้วนี่ค่ะแล้วค้างเติ่งอยู่แบบนี้
พนักงานรถไฟประจำสถานีบางเขนบอกว่าช่วงเกิดเหตุเข้าเวรอยู่นะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งมาขับมาเร็ว
มาในพื้นที่ของเขตทางรถไฟ

เจ้าหน้าที่วิ่งตามแล้วค่ะ
วิ่งตามตะโกนเรียกหยุดรถหยุดรถ
แต่รถคันนี้หยุดชะงักเอง
เพราะไปต่อไม่ได้ใต้ท้องมันไปติดกับเนินหินนะคะ
คนขับเขาบอกว่าไม่ชินเส้นทาง
ก็เลยหลงพุ่งเข้ามาบนทางรถไฟ
ทีนี้ค่ะตำรวจสนทุ่งสองห้อง
ก็ต้องนำคนขับรถคันนี้ไปที่โรงพักนะคะ

ต้องไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อนะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นเขาก็ให้ข้อมูลว่า
คล้ายกับเมาจริงผู้หญิงคนนี้ค่ะ

อันตรายนะอย่างนี้นะ มากค่ะ